พูดถึงนักร้องอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะพี่ไอซ์
สรันยูค่ะหายหน้าหายตาไปนานนะคะพักหลังมาเนี่ยหลายคนก็อยาก
จะรู้หน่อยว่าตอนนี้มีผลงานอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะ
เหมือนกันตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ไปถามเขา
ถามกี่ทีไม่เคยจะได้คำตอบเลยนะคะแล้วก็คำตอบก่อนหน้านี้ได้แค่บอกว่ายังไม่คิดจะมีแฟนทำงานไปก่อนแล้วกัน
แต่ล่าสุดค่ะยอมใจอ่อนบอกบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะว่าตอนนี้มีคนคุยให้หัวใจกระชุ่มกระชวยแล้วด้วยแหละนะคะ
เวลาไปเที่ยวเมืองนอกก็มีเพื่อนสนิทไปด้วยแล้ว
ส่วนที่ผ่านๆมาเนี่ยไอซ์หายหน้าหายตาไปไหนไปฟังเจ้าตัวเปิดใจทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักครั้งนี้เลยค่ะ ร้องเพลงทุกวันเลยพี่แจ๊ค ใช่คือเขาเรียกงานงานจ้างอะงานจ้างโชคดีจังเลยคือจริงๆชีวิตนี้คือร้องเพลงงานจ้างเป็นหลักเลย ไม่เหงาเลยครับ มีงานโชว์ตัวทุกวัน แล้วเหงาไหมคะวาเลนไทน์ ไอคือเป็นคนที่ไม่มีแฟนมาประมาณ สามพัน ปีได้ นานกว่าอายุจริงอีกจริงๆก็มีจริงๆก็มีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่เรื่อยๆนะใช่ไหม
อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นระบุว่ายังไงแต่ก็ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนก็โอเค
จริงมีคนแบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันเรื่อยได้ก็โอเค
ตอนนี้ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเหรอคะเวลาเดินทาง
ส่วนใหญ่ก็จะไปคนเดียวนะครับแต่ถ้าสมมุติอยู่ดีมีใครสมัครใจไปด้วย

มีแฟนนะจะเป็นท่าฮิตนะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยต้องแบบมีมือเอียง

จับมือเอออย่างนั้นต้องแอลแอคชั่นแบบ